มีคนพิการไปร้องเรียนกับทางกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะ
บอกว่าเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่

ทางพนักงานต้อนรับบอกว่าไม่อนุญาตให้ขึ้นเครื่องได้

ถ้าไม่ใช่ญาติที่จะคอยอยู่ดูแลเนี่ย
ไม่สามารถที่ขึ้นเครื่องไปเดี่ยวคนเดียวได้

เขาก็ไปเป็นหมู่คณะนะจองตัวตั้งแปดคน

ก็ยังไม่ยอมแล้วก็พูดจาไม่ค่อยสุภาพ

สายการบินนกแอร์ก็เลยออกมาขอโทษในประเด็นนี้
แล้วก็จะมีการอบรมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยค่ะ

การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศ
ไปร้องเรียนต่อนางอังคณานีรภัยจิต
กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะ
เขาบอกว่าเขาถูกสายการบินนกแอร์ปฏิเสธให้ขึ้นเครื่อง
แล้วก็ใช้วาจาที่เหมือนกับไม่เป็นมิตรคุกคามสิทธิ์
โดยทางนกแอร์บอกว่าเป็นคนพิการ

คุณสวรรคก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า

ก็จองตัวนกแอร์แปดคนแปดที่นะคะ

เจ้าหน้าที่ปฏิเสธที่จะให้ขึ้นเครื่อง
บอกว่าไม่สามารถให้คนพิการนั่งรถเข็นเดินทางคนเดียวได้

ในแปดคนนี้มีใครเป็นญาติหรือเปล่า

ไม่ใช่ญาติเป็นเพื่อนร่วมงาน

จะไม่สามารถให้ขึ้นเครื่องได้

ต้องให้กัปตันเครื่องบินอนุมัติก่อน

ก็เลยต้องไปซื้อตัวสายการบินอื่น
ซึ่งสายการบินอื่นก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย
บอกว่าขึ้นเครื่องได้ตามปกติ
แต่ว่าช่วงเวลาที่ไปซื้อตัวใหม่เนี่ย

เดินตามมาสักสามสี่คน
ไปถามเจ้าหน้าที่ขายตั๋วของสายการบินอื่นด้วยนะ
ว่าอ้าวให้คนพิการขึ้นเครื่องได้ด้วยเหรอ

ใช่ก็ไปถามสายการบินอื่นว่าอ้าวให้ด้วยเหรอ

คือตัวเองไม่ให้ขึ้นเขาจะไปขึ้นที่อื่น

ตัวเขาเนี่ยพิการทางขาต้องนั่งรถเข็นวิวแชร์นะครับ
เดินทางมาพร้อมกับนางสาวสวรรค

ส่วนตัวเขาเนี่ยมีผู้ช่วย

ก็ตัดสิทธิ์ไม่ให้ตัวเขาขึ้นเครื่องเหมือนกัน

ตัวเขาเดินทางมากับผู้ช่วยคนพิการ

ก็ควรจะคืนค่าตัวให้สองคน

แต่ว่าคืนค่าตัวให้เขาคนเดียว

ก็ไม่ได้ยกเลิกตัวของผู้ช่วยคนพิการนี่

คือถ้าจะมีคนดูแลต้องเป็นญาติเท่านั้น

แล้วบอกว่าจะคืนเงินให้ก็คือคืนภายในสี่สิบห้าวัน

อังคณาบอกว่ากรณีสายการบินนกแอร์
ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ

ขณะนี้อยู่ในระหว่างการจัดทำรายงาน

ผู้บริหารสายการบินนกแอร์มาพูดคุยถึง

รวมถึงต้องแก้ไขปัญหา

ได้ให้ศัตยาบันต่อสหประชาชาติ

สายการบินนกแอร์ก็เลยออกมาแถลงค่ะ

ข้อความที่แถลงเนี่ยระบุเอาไว้ว่า

ในการใช้บริการสายการบินนกแอร์

แล้วก็มีการนำเสนอข่าวผ่านสื่อมวลชนนั้น

บริษัทสายการบินนกแอร์บอกว่า

เป็นอย่างสูงทางตัวเองและคณะผู้บริหาร

ในการให้บริการผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ

ให้รับทราบและปฏิบัติตามกฎระเบียบ

และสร้างประสบการณ์การเดินทางที่น่าประทับใจ
ให้แก่ผู้โดยสารทุกท่านต่อไป
แล้วก็บอกด้วยว่าสายการบินนกแอร์

ยืนยันว่ายินดีให้บริการผู้โดยสารทุกท่าน

โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่านเป็นสำคัญ